เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กจมน้ำอีกแล้วค่ะ
แต่คราวนี้ต้องบอกว่าเคราะห์ดีมากเลยนะคะ

ท่านไปประสบเหตุพอดีก็เลยวิ่งค่ะ

นุ่งสโรงตัวเดียวไปช่วยเด็กตกน้ำกลาย
เป็นคลิปนี้ซึ่งเป็นภาพความประทับใจค่ะ
มันกระเพื่อมอยู่พักหนึ่งเลยใช่ไหมก็อยู่อยู่ได้ยินเสียงตูมอะ
แต่ทีนี้มันอยู่ห่างไอ้นี่มากอะ
ไม่ดูตอนแรกคิดว่าเล่นน้ำ

คืออย่างนี้ลูกสาวกำลังจะไปทำงาน
แล้วมีแมวไปอยู่ใต้ท้องรถของลูกสาว
แล้วลุงแกพยายามที่จะมาไล่แมวให้นะคะ

วงกลมตรงนั้นเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำ
แมวเมอไม่สนใจแล้วค่ะไปช่วยเด็กก่อนนะคะ
ไปช่วยเด็กก่อนค่ะคุณลุงน่ารักมากคือ
เอาจริงนะ ถ้าคนที่ไม่ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาว
คิดว่าธุระไม่ใช่ไม่ต้องสนใจก็ได้
แต่นี่คือด้วยจิตสำนึกความเป็นพลเมืองดีที่แท้ทรูเลยนะคะ
เห็นไหมวิ่งสโรงตัวเดียวกระโดดลงไป
ไม่ได้คิดเลยว่าน้ำจะลึกแค่ไหน

ไปช่วยน้องช่วยมาได้สำเร็จค่ะ

ใช่ค่ะแล้วนี่เห็นไหมคะกลายเป็นว่าเป็นภาพประทับใจ
แต่มุมหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องอุทาหรณ์ที่เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเหมือนกันนะคะ

ก็สูงประมาณหนึ่งแต่ว่าน้ำตรงนี้คือ

แต่ว่าคุณลุงสามารถยืนได้ระดับน้ำที่หน้าอกคุณลุงนะคะ

ส่วนคุณลุงคุณลุงจ๋าค่อยขึ้นมานะเป็นห่วงเหมือนกัน

น้ำใจจริงเลยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้คือถึงบอกไงคะว่า

ส่วนใหญ่โทษนะคะเด็กจมน้ำแล้วเสียชีวิตใช่ไหมคะ
แล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไรตั้งแต่เกษียณมาก็ช่วยไปหลายชีวิต อะไรฮะ
นกตกน้ำแมวตกน้ำไก่ตกน้ำป๊าป๊าของหนู
ลูกสาวถ่ายภาพนิ่งแล้วก็เอามาลงในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกบอกว่า
ไม่ใช่เจ้าหนูคนนี้คนแรกที่คุณลุงหรือว่าป๊าป๊าของหนูเนี่ยไปช่วย
กรณีตกน้ำ แมวก็ เจอ นกก็ เจอไก่ก็ตกน้ำไปช่วยมาแล้วหลายชีวิตนะคะ แมวก็เจอนก นกก็ตกน้ำเหมือนนกอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณแปดโมงสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้
บริเวณชุมชนริมคลองบางตลาดที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ส่วนสาเหตุที่น้องตกน้ำคืออะไรรู้ไหมคะ เด็กบอกว่า ทำไมนะ
เห็นงูเลื้อยอยู่บนถนนก็เลยตกใจพังงะถอยลงไปถอยลงไปก็เลยตกน้ำอย่างที่เห็น
นี่นะคะเป็นเสี้ยววินาทีชีวิตต้องขอบคุณฮีโร่ตัวจริงของเราได้
ฮีโร่ตัวจริงบางทีก็ไม่ต้องเป็นต้องกล้ามปูสโลงตัวเดียว สบาย